ยอดณล่าสุดนี้มีคนลงทะเบียนไปแล้ว ห้า ล้านคนครับ
นางสมรเทิดธรรมพิบูลกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทปรายศนีย์ไทย
จำกัดหรือว่าปนทนะครับยืนยันว่าระบบการลงทะเบียน
รับบัตรภาพผนึกตราปรายศนียากร
พระบรมชายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
รัชกาลที่ เก้า จำนวน เก้า ล้าน เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ชุด ผ่านทางเว็บไซต์
จัดทำขึ้นมีความปลอดภัยไม่เป็นไปตามข้อมูล
ซึ่งถูกเผยแพร่ออกไปในโลกโซเชียลมีเดียนะครับ
ซึ่งก็มีการชี้แจงนะครับว่าที่จำเป็นต้องมีเลข สิบสาม ตัว
ประชาชนเนี่ยหลักก็คือว่าเพื่อเป็นการยืนยันสิทธิ์
ส่วนเรื่องของหมายเลขโทรศัพท์นั้นก็อาจจะมีการติดต่อ
ส่งข้อมูลเพิ่มเติมด้วยครับ ดังนั้นนี่คือสิ่งที่ออกมา
ชี้แจงโดยปรายศนีย์ไทยพร้อมทั้งบอกด้วยนะครับว่า
สำหรับผู้ที่สนใจขอสงวนสิทธิ์ครับหนึ่งคนหนึ่งสิทธิ์
เท่านั้น การกรอกรายละเอียดชื่อนามสกุลที่อยู่การจัดส่ง
เพื่อจะได้นำส่งโดยไม่คิดค่าใช้จ่าย ซึ่งไปรษณีย์เป็นหน่วยงาน
รัฐวิสาหกิจภายใต้สังกัดกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจ
และสังคมมีฐานข้อมูลประชากรทุกครัวเรือนอยู่แล้ว
ส่วนการแจ้งหมายเลขโทรศัพท์เป็นการส่งข่าวสารเพิ่มเติม
ซึ่งปรายศนีย์ไทยก็จะได้ติดต่อได้สะดวกเพิ่มมากขึ้นนะครับ
ย้ำอีกครั้งว่าทุกอย่างนั้นปลอดภัยอย่างแน่นอน
คุณผู้ชมครับวันนี้เป็นวันที่สองแล้วที่เปิดให้ลงทะเบียน
มีประชาชนลงทะเบียนขอรับบัตรภาพแล้ว ห้า ล้านคน
โดยประชาชนสามารถลงทะเบียนได้ถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนี้
สำหรับผู้ที่ไม่มีคอมพิวเตอร์นะครับหรือว่าสมาร์ทโฟน
ลงทะเบียนได้ผ่านทางเว็บไซต์นะครับ
หรือคุณผู้ชมสามารถที่จะไปติดต่อได้ที่ทำการไปรษณีย์ไทยทั่วประเทศ
ไปใช้คอมพิวเตอร์ที่นั่นก็ได้เจ้าหน้าที่พร้อมอำนวยความสะดวกครับ
ลงทะเบียนได้ถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้น
และขอบอกคุณผู้ชมนะครับว่าปรายศนีย์ไทยบอกเพิ่มเติมมาแบบนี้
ณขณะนี้เนี่ยตัวเลขก็คือเกือบจะหนึ่งล้านชุดที่มีการจัดทำ
จองไปแล้วประมาณ ห้า ล้านกว่าคนด้วยกัน
ถ้าหากว่ามีคนสนใจจำนวนมากขนาดนี้

เพราะอยากให้ทุกคนมีโอกาสได้จับจองเป็นเจ้าของ
บัตรภาพผนึกตราไปรษณียากรในครั้งนี้ครับ